นี่นะฮะ วันนี้ จะมีผู้หญิงมาหาผม

แล้วนะว่าวันนี้ผมดูดีผมโอเคไหม
ไอ้เรื่องแต่งตัวต้องถามไอ้บอลไอ้บอลมันเก่ง

ถามว่านี่แต่งตัวยังไงถาม เขาจะ ชุดนี้มันไม่เหมาะกับพี่ดิ

เออขอบใจมากขอบใจมาก

โหไหว้ครูไหว้ครู หมดการหมด ไปดิ มามามามา เออ

ประหยัด ชอบ ทำอะไรกิน เฮ้ยบอล นั่นเสื้อ ใส่ใส่ ใส่ ใจมากขอบใจมาก เฮ้ยอย่ายุ่งบอกอย่ายุ่งไง
ระเบิดหูเลยเหรอ เออ เออ แตกแตกอีกแล้ว นาวินเทจ

นี่คนหรือหุ่นไล่กาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยบอล

ครับพี่ เดี๋ยวคอยดูให้ด้วยนะเขาใกล้มาแล้ว
น้าเบิร์ดเขาเป็นคนมีสไตล์จริงเลยอะ

บอลเก็บแอบแอบแอบแอบแอบแอบก่อนเดี๋ยวไม่ ตาย มาแล้วมา แล้วจะมาซื้ออะไรครับเนี่ย อ๋อไม่ค่ะไม่ซื้อค่ะ

อุ้ยข้างในเลย โอ้ยลูกเอ๋ยลูกเอ๋ย

มาลูกหัวน้องเอ็นดูน้องเออ อยาก
เป็นลูกบุญธรรมจังเลยลูกเอ้ย เอ็นดูพ่อ

หัวเอ็นดูพ่อ เหมือนเด็กจะเคารพ
ไม่ทราบว่าคุณน้องมาเนี่ยคุณน้องต้องการอะไรครับเนี่ย
คือวันนี้ค่ะพี่บอล หนูนัดผู้ชายครับ
ที่ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ถือน้ำถือน้ำแดงอะค่ะ
ผู้ชายใส่ชุดขาวถือน้ำแดง

รอแป๊บรอแป๊บนะ ครับ ผู้ชาย โทษโทษโทษโทษ
ใส่เสื้อสีอะไรลูก ต้องสี สีขาวค่ะ
น้ำแดงใช่ไหม นัดเจอที่นี่เหรอ ใช่ถือน้ำแดงด้วยค่ะ ใช่ ก็ message หาเขาแล้วก็นัดกันนะ เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา

ชื่อโรเบิร์ตค่ะพี่ บอลเฮ้ย
หนูมาถูกที่แล้ว

นี่แหละครับคุณโรเบิร์ตครับ เฟิร์สเปิดดู

ลุงหนูเองค่ะ

งั้นเดี๋ยวคุณไปห้องนิติเวชทำบัตรได้เลยนะฮะ เฮ้ย
ไม่น่าเลย อันนี้ศพมีญาติใช่ไหมฮะตกลง เฮ้ย

ผมคือคนที่ตอบโจทย์ในใจของคุณ

ไม่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เด็ดขาดเลยค่ะ

เขาทั้งหล่อ ทั้งสูง

ไม่ได้หน้าเหมือนหนังจระเข้แบบเนี้ย

โห

ไม่รู้จะเอาไปทำรองเท้าหรือกระเป๋าดิพี่

รอ

เอ้า เอ้าไม่ใช่คนนี้เหรอฮะ

หน่อย ผู้ชายเสื้อขาว ถือน้ำแด

เออ เออ เอาแบบผู้หญิงหอมผู้ชายดีกว่า

หนูจะตกตกทันทีแล้วเกต
เกรดหนูจะตกทันทีถ้าหนูไปหอมไอ้นี่อะ
มติว่าอย่างตะลุงเนี่ย เกรดหนูก็จะขึ้นไปแล้วแล้วแต่หนูเลือกเลย ซ้ำชั้น โอ้ยหนูขอซ้ำชั้นได้ไหม หนูไม่อยากเลื่อนเกรดอะไรหรอก นี่ เป็นไง ไปดีกว่าค่ะไม่อยากไม่อยากแสดงนี้ไม่อยากแสดงตรงนี้ โอเคจ้า เอาตกลงนัด

ชื่ออะไรนะ โรเบิร์ต โรเบิร์ต อ่าฮะ
ไอ้เน่ง ไอ้เบิร์ด
ไม่ได้แฮกผมก็ทำเฟซใหม่ของผม
ไม่ใช่อะไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อะ
แล้วพี่ปักหมุดให้น้องมาหาพี่ที่นี่ไง
เออ ไม่ใช่พี่เนี่ยพี่โรเบิร์ตของหนู
ใช่ พี่แชร์โลไป

อย่าช้าเลยไปเปิดบลูทูธกันดีกว่า

อ๋อ อ๋อ อ๋อ

เสียงปีอะไรเป็นแบบนี้
ตีนกู แล้วเนี่ย
แล้วหนักขึ้นหนักขึ้นเราก็กลัวเส้นอีกเส้นนึงแตกอะ

ยังไง พี่ พี่จะร้องทำไมอะ
กูเหยียบมึง แล้วก็เหวอ ตลอดเลย ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่า
ไม่น่าไปไหนคนนู้น ไม่น่าแต่งตัวตามมึงเลย นี่แต่งเป็นถุงขยะเลยน้องก็ถึงไม่เลือกฉันไง
เขาว่าฉันหน้าเหมือนหนังจระเข้ ทำไมฉันถามหน่อย ฉันดูไม่ดีฉันสู้มันไม่ได้ตรงไหน
ทุกตรง ไม่ได้หรอกทำไมฉันไม่มีอะไรดึงดูดใจผู้หญิงเลยอะ เออไม่มีอะไรดึงดูดมีแต่ดูดอย่างเดียวเลยพี่
คือดึงดูดใจเขาให้มารักให้มาสนใจฉันน่ะ อันนี้ก็ใช่
คือเอาอย่างนี้อยากให้แบบว่า คืออยากให้ให้เขารักให้เขาชอบ จิ้มจิ้มมา ให้เขาชอบให้เขามากอดมาซบเอาหน้ามา ซุก ยิ้มแล้วแปรง
จิ้มแล้วแปลงเป็นเต่า โอ้ยวันนี้ผมมีนำเสนอนะ เช ชอบได้ เต่ามา แล้ว นี่
นี่นี่นี่ นี่เจลแต่งผม ลองดูไหม อะไร เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง มันจะล้างยาก
แค่นี้ก็แกะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย เยวมาเท่าไหร่ผู้ชายต้องมีน้ำหอมเฮ้ย
ทอส ทอสน้ำหอม เฮ้ยของผมดีกว่าเจลแต่ผมทอสถูก เออ นี่ราคาถูกที่สุด

ชื่อแกแล้ว แต่งตัว อะไรอะ
เละเทะจนผู้หญิงไม่สนใจ ฉันต้องใช้อันนี้เว้ย คอส นี่เอ้ยโรออนนี่ไงแบบนี้แบบนี้ลูกกลิ้ง โรออนแบบลูกกลิ้ง อะไรอะไรนะ
ผมใช้ทุกวันกลิ่นดีกลิ่นหอม ได้ใช่ดับกลิ่นกายถูกต้อง พี่ราคาแพง ผมถูกกว่า เจลเสยปั๊บหล่อปุ๊บผู้หญิงมองเลย เฮ้ยอันนี้ถูก อันนี้ถูก บอลบอล

แบบไหนราคาถูกที่สุด

คิดว่าไม่ใช่แค่ชุดที่ใส่หรอกครับพี่โรเบิร์ต
อาจจะเป็นเพราะว่าเราหน้าตาหล่อเกินไปตั้งหาก
ล่ะอ้าวตอนนี้ขอไปพักความหล่อของแก๊งป่วน
ช่วงหน้ากลับมาลุ้นคำถามข้อที่สี่ของลุงรงกันต่อครับ